ชาวบ้านตกใจไม่ตกใจได้ไงผู้ชายคนนี้แก้ผ้าแก้แบบไหนเบิร์ต
ล่อนจ้อน ไปเดินอยู่กลางถนนกลางดึก
คุณผู้ชมครับเขาแจ้งกู้ภัยให้มาดูแลหน่อย
นี่ฮะร่อนไหม เออร่อนจ้อนเลยครับคุณผู้ชมฮะ โชรามาเลย
ต้องเอาช้างใหญ่ปิดช้างน้อยเอาไว้ ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือผู้ชายอายุสักสามสิบสามได้มั้ง
เดินแก้ผ้า ล่อนจ้อนนะครับเดินอยู่ตามถนนเพชรเกษม
ช่วงกระบี่อ่าวลึกครับหมู่หนึ่งตะบนเขาคราม
เที่ยงคืนเศษที่ผ่านมานี่เองโอ้โหไม่อายฟ้าดิน

ชาวบ้านขับรถผ่านก็ตกใจสิครับเฮ้ยตัวอะไรอะตอนแรก
โอ้โหต้องแจ้งให้ทีมกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชามาตรวจสอบ
อ้าวไม่ใช่อะไรคนครับคน
กู้ภัยก็มาคุยมาถามโอ้โหพี่กู้ภัยนี่จิตแข็งมากเลยนะ
แบบนี้เขามีเหตุผลนะ เขามีเหตุผลคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง เขาบอกรีบออกจากบ้านรีบ ออกปั๊บมันลืมสวมเสื้อผ้า เออเคย ก็ใส่แหละ แต่บางทีเคยลืมใส่กางเกงในเหมือนกัน เอ้ยจริงๆตอนเด็กๆเด็ก ค่ะ ฮะ พี่พี่เคยรีบปะ เออแล้วพี่ใส่เสื้อผ้าไหม เออเอ้ย
อะพอถามต่ออะแล้วพี่จะไปไหนเนี่ยดึกดื่นค่ำมืดแบบเนี้ยเขาบอกว่าจะไปทำธุระ แล้วไปหาพี่ชายด้วยนะครับพอถามอีกบ้านพี่ชายอยู่ไหนตัวเนี่ยพื้นเพอยู่อยู่ตรังใช่ไหม นี่มาเดินอยู่กระบี่ใช่ไหมพี่อยู่ไหน นึกว่าจะ ครับ อยู่ไหน
นคร ตลอดเวลาที่คุยกันพี่กู้ภัยพี่เก่งจริง ใจคอพี่จะเดินแกว่งมาอย่างนี้ถึงกรุงเทพเลยเหรอ แกว่งแขนไง ครับ อาจจะไม่แกว่งก็ได้ดอม

ไม่มีท่าทีก้าวร้าวทีมกู้ภัยประเมินว่าน่าจะเป็นผู้ป่วยทางจิตเวท
ก็เกลี้ยกล่อมไปบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปส่งบ้าน
สุดท้ายก็ทราบว่าอ๋อเขาอยู่หมู่บ้านในสระนี่เอง
ตะบนเขาทองนี่ทีมกู้ภัยก็นำตัวขึ้นรถกู้ภัย
พาไปส่งบ้านนะครับหากปล่อยไว้กลัวจะเกิดอันตราย
เอาญาติดูแลหน่อยผมเชื่อว่าพี่เขาไม่ไปทำร้ายใครหรอก
แต่ผมกลัวรถจะชนเข้านะไปเดินแบบนี้นะครับดูแลครับดูแล